สวัสดีค่ะ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ

นั้นคุณดูรายการอะไรคุณไปรวมแซยิตเนอะ
คนวัยทองเต็มไปหมดฉันเห็นเต็มไปหมดโฆษณา

ร้องล่าเหรียญแล้วนางชื่ออะไรนะ

ศมีแข รัศมีแขบอกไม่น่าจะมาร้องล่าเหรียญน่าจะมาร้องคลายเหรียญ
ไม่ใช่เหรียญแม่ดู อมเหรียญอมเหรียญ
เขาบอกว่าแม่พร้อมกันไปเลยทั้งกุ้มทั้งเซตอะ

ก็ต้องพูดจริงแล้วคือเรื่องการเมืองนี่แหละ

ดูแบบว่ามีความเคลื่อนไหว

เวลาที่เราทำข่าวใส่ไข่มาเราก็จะบอกเสมอว่า

ก็ไปทำงานตามปกติเมื่อช่วงเช้าค่ะแล้วก็พอกลางวันก็มีการทานข้าว กับรองนายก
หลังจากนั้นเนี่ยจริงก็ต้องมีการปฏิบัติหน้าที่ต่อคือมีการพบท่านทูต ช่วงบ่ายแต่ว่าไม่ยุติ
กันไปแล้วก็กลับไป
ซึ่งก็อย่างที่บอกไปวันนี้เนี่ยมีการจัดกิจกรรมเรียกว่า
เกี่ยวกับทางการเมืองในหลายจุดมากค่ะ
เรียกว่าลงพื้นที่วันนี้ก็คือมีรายงานสดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วย

แต่ต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศหน้าธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยค่ะ
ก็มีการวางแบบ ลวดหนามเอาไว้กั้นไว้
ตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วนะคะมีในหลายหลายจุดเลยทีเดียวอะค่ะ
บริเวณรอบธรรมเนียบรัฐบาลก็มีการเตรียมพร้อมรับการชุมนุม
โดยเจ้าหน้าที่มีการนำรั้วเหล็กพร้อมกับตู้คอนเทนเนอร์
มาวางบริเวณแยกพาณิชยการบนสะพานชมัยมรุเชษนะคะ
แล้วก็ปิดการจราจรตั้งแต่แยกพาณิชยการจนถึงแยกมิสักวันเลย
ส่วนบริเวณถนนพระรามห้าด้านข้างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
หลังจากมีการวางตู้คอนเทนเนอร์ก็มีการนำต้นไม้ค่ะ
มาวางปิดด้านหน้าพร้อมกับวางลวดหนามหีบเพลงบนตู้อีกชั้นหนึ่ง
ขณะที่บริเวณสะพาน มัคควานรังสรรค์นะคะถนนราชดำเนินนอก
เจ้าหน้าที่ก็มีการวางตู้คอนเทนเนอร์พร้อมกับรั้วเหล็กร้อยด้วยลวดหนามหีบเพลง
ปิดสองช่องทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของสะพานค่ะ
โดยยังมีการเปิดช่องทางหลักนะคะ ก็มีการเปิดช่องทางหลักให้รถสัญจรไปมาได้
ขณะเดียวกันกองบัญชาการตำรวจนครบานนะคะก็มีการเตรียมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมหลายกลุ่ม
ซึ่งเมื่อเช้าก็มีการแถลงการทางตำรวจนครบานออกมาแถลงการเลย
เพราะว่าจะมีการปิดถนนในหลายจุดนะคะในหลายเส้นทาง
ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการสัญจรเข้าออก ที่จะผ่านธรรมเนียบรัฐบาล
ก็ทำให้การจราจรโดยรอบธรรมเนียบรถติดตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
รวมถึงเกิดความกลหนกับผู้ปกครองเพราะว่าบางคนต้องไปส่งบุตรหลาน
แถวนั้นก็จะมีโรงเรียนหลายโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
สำหรับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ทำกิจกรรมวันนี้ว่ามีหลายกลุ่ม
ก็คือจะมีคณะหลอมรวมประชาชน
นำโดยนายจตุพรพรมพันธ์
แล้วก็นายนิติธรล้ำเหลือนะคะ
ก็จะมีการจัดกิจกรรมชุมนุมที่ลานคนเมืองเขตพระนคร
ก่อนจะเคลื่อนมวลชนมุ่งหน้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล

คนของราศดรนำโดยนายจิรภาสกรำ
แล้วก็จะจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าขีดเส้นใต้ไล่พระเด็จการ

อันนี้จัดที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยนะคะ ครับ
แล้วก็ในเวลาสิบสี่นาฬิกาของวันที่สิบสี่
นัดรวมตัวทำกิจกรรมกันนะคะก็
ชื่อว่ารัศดรไล่ตู่กูไม่ให้มึงไปต่อหยุดระบอบประยุทธ์
เราจะบุกธรรมเนียบ พร้อมกันสามจุดค่ะก็จะมีแยกนางเลิ้ง
สะพานมักขวานสะพานเทวกรมจากนั้นก็จะเดินพร้อมกันมาที่ทำเนียบนั่นเอง
เอาละครับและแน่นอนไทยรัฐของเราขออนุญาตรายงานสด
เพราะว่าถ้าสมมุติ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเริ่มต้นน่าจะอยู่ที่อนุสวรีประชาธิปไตย
คุณสิริวัลฮะตอนนี้คุณสิริวัลผู้สื่อข่าวจากไทยรัฐทีวีของเราคุณสิริวัลสวัสดี

ที่บริเวณอนุสาวรีประชาธิปไตยถือเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ
ที่วันนี้เนี่ยมีมวลชนมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมแสดงเชิงออกสัญลักษณ์นะคะ
ในการขับไล่นายกรัฐมนตรีบริหารประเทศครบแปดปีค่ะ
ไปดูบรรยากาศข้างหลังนี้นะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ทางกลุ่มมวลชนได้มีการทำกิจกรรมสาบแช่งนะคะ
เผาพริกเผาเกลือข้าวตอกดอกไม้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ในการขับไล่พลเอกประยุทธ์ค่ะในการบริหารประเทศครบแปดปีนะคะ
ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เนี่ยมีมวลชนหลากหลายกลุ่มนะคะมารวมตัวกัน
ทั้งกลุ่มแดงก้าวหน้ากลุ่มรัศดรนะคะ
แล้วก็มวลชนที่ไม่เห็นด้วยกับการยึดครองอำนาจของพลเอกประยุทธ์
จันโอชานายกรัฐมนตรีที่ จะมีการดำรงตำแหน่งครบวาระแปดปี
ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมค่ะ
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบอนุสาวรีประชาธิปไตยนะคะ
วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีมวลชนนะคะบางส่วนมาร่วมฟังการปลาใสนะคะ
บริเวณด้านหน้า ร้านแมคโดนัลนะคะ
รวมถึง มีรถขยายเสียงของกลุ่มแดงเก้าหน้าค่ะ
ซึ่งทางกลุ่มแดงก้าวหน้าก็มีการประกาศนะคะว่า
หลังจากที่ทางกลุ่มมวลชนได้มีการทำกิจกรรมที่บริเวณ
อนุสวรีประชาธิปไตยเสร็จสิ้นนะคะ
รถที่เราเห็นข้างหน้านี้นะคะก็จะเคลื่อนตัว
ขึ้นขบวนไปรวมตัวกันกับกลุ่มคณะหลอมหลอมรวมประชาชนที่
มีการปลาใสอยู่บริเวณลานคนเมืองนะคะ
กลุ่มนี้ก็จะไปทำกิจกรรมด้วยค่ะ
ขณะที่มวลชนบางส่วนเนี่ยก็ยังปักหลักทำกิจกรรมอยู่
ณบริเวณตรงอนุสาวรีประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ
โดยรอบนะคะเท่าที่ทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเรา

ยังไม่มีตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยนะคะ
มีเพียงตำรวจท้องที่เท่านั้นค่ะที่มา
ดูแลรักษาความเรียบร้อยบางส่วนไม่มีการคุมเข้ม
หรือว่าไม่มีการตรวจสอบใดค่ะ
และก็กิจกรรมของมวลชนที่อยู่บริเวณ
อนุสาวรีประชาธิปไตยในวันนี้นะคะทางแกนนำ
บอกว่าจะมีการชุมนุมกันนะคะ
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์จนถึงเวลา
นาฬิกานะคะส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ย
ก็เป็นวันสำคัญนะคะก็คือวันที่
สิงหาคมที่พลเอกประยุทธ์จะบริหารประเทศครบหนึ่งปี
มวลชนก็ยังยืนยันว่าจะมีการ
รวมตัวกันอยู่นะคะแต่จะเคลื่อนตัวไปทำเนียบ
รัฐบาลหรือไม่นั้นนะคะก็จะต้องมีการประเมินกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่บริเวณ
อนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอนุสาวรีประชาธิปไตยค่ะ
แน่นอนฮะวันนี้ก็จะมีหลายจุด
ยังเหตุการณ์ที่จริงแล้วยังไม่มีอะไรหนักหนา
เพราะวันนี้เริ่มต้นกันเขาบอกว่าหลังจากวันนี้
น่าจับตามองหลังเที่ยงคืน
หลังเที่ยงคืนจะเป็นยังไงเพราะวันนี้หลายอย่างก็ที่จริงแล้ว
สอสอก็มีการประชุมอยู่ที่สภา

หลายคนจับตามองอีกหนึ่งคน
ถ้าเกิดนายกเราไหมสมมุติถ้าเกิดว่านายกออกจากตำแหน่ง

เป็นสองอย่างที่วันนี้เขาจับตามองว่านายกจะยุบสภาหรือเปล่าสองวัน
ถ้าจะยุบก็ยุบวันสองวันที่เขาบอกกันนะ
ว่านายกเนี่ยจะชิงยุบสภาก่อนหรือเปล่าถ้านายกยกยุบสภาเนี่ย
นายกมีสิทธิ์รักษาการได้อยู่หรือเปล่า

แต่ถ้าสมมุติศาลตัดสินว่าโอเค
ปีแล้วนะแปดปีแล้วนะคุณประยุทธ์จันทร์โอชา
จะต้องหยุดเลย แต่ขณะเดียวกันอย่าลืมว่า ค่ะ
นายกรัฐมนตรีควบสองตำแหน่งแองจี้

แปลกที่นายกประยุทธ์จะลงจากนายก
แล้วไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหม

จะเป็นอีกยี่สิบปีจะเป็นอีกร้อยปีก็ได้ ซึ่งก็เป็นอยู่แล้วตอน

ว่าถ้าสมมุติศาลตีความว่า

เพราะฉะนั้นคนที่จะขึ้นมาเมื่อวาน

นี่แหละที่เราพยายามอธิบายให้คุณฟังว่ามันมีสามแนวทาง
อันนี้เราไปอธิบายบ่อยแล้วเนาะ ว่าอะ ถ้าสมมตินับกันไปเนี่ย ค่ะ
ที่เขาบอกเป็นไปได้ที่สุดที่บิ๊กป้อมเคย

ไหมที่ตอนนั้นบิ๊กป้อมก็เป็นคนสัมภาษณ์
ว่านายกเนี่ยอาจจะอยู่อีกสองปี
แสดงว่าก็อยู่ทันเลือกตั้งข้างหน้า

ถูกต้องไหมฮะเพราะเป็นงานระดับระดับโลกอะ
ที่แบบว่าจะต้องมีผู้นำประเทศอะไรอย่างเงี้ยถ้าสารตีความมาเป็นแบบแนวที่สอง
คือรัฐธรรมนูลเนี้ยเขียนในปีหกศูนย์ เขียนในปีหกศูนย์
ครบกำหนดแปดปีนู่นน่ะห้าเมษาหกแปดเลยซึ่งอันนี้แหละ
เป็นเหมือนกับตรงกับที่บิ๊กป้อมเขาหลุดหลุดมา ที่ตอนนั้นนักข่าวเคยไปถาม ค่ะ
ถูกต้องไหมแต่ถ้าสมมุติเป็นแนวทางที่สาม คือนักวิชาการเขาบอกว่า
แปดปีเนี่ยนู่นอยู่ครบอีกหนึ่งสมัยเลย คือปีเจ็ด ศูนย์ ก็คือเราเลือกเลือกนับตั้งแต่เลือกตั้งมา อืม
ก้าวเป็นนายกน่ะปีเดือนมิถุนายนนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะครบแปดปีคือแปดมิถุนายนสองห้าเจ็ดศูนย์
แต่ที่เราบอกว่านายกครบแปดปีพรุ่งนี้
ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันโอชามาเป็นนายกรัฐมนตรี

นับกันนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนายก
ยังไม่มีทีท่าจะจะตอบคำถามเรื่องนี้เรื่องอะไร ไม่ตอบเลย นายกไม่ตอบเลย บอกว่าขึ้นอยู่กับศาลเลย
เพราะว่าตอบก็ไม่ได้ไงเพราะว่าตัวตัว
เราก็เชื่อว่านายกเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นยังไง
ถูกต้องป่ะว่าสารจะตีความมันเป็นยังไง
หรือเพราะอย่าลืมนะศาลไม่ใช่มีคนเดียวนะ

คนนะใช่ไหมฮะ

ตีความว่าได้อยู่ต่อก็อยู่ต่อ
ถ้าอีกสี่คนตีความบอกแล้วแต่ว่าจำนวนมากน้อยนะ
ซึ่งวันนี้คนแบบว่าอยากจะรู้

คือถามบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมไม่ตอบอยู่แล้ว

ท่านไม่ตอบ ท่านไม่ตอบท่านไม่รู้ก็ดีแล้ว
นึกออกไหมฮะท่านก็น่ะอันนี้เป็นภาพเก่าที่ท่านพูดนะครับ

ออกมาก่อนคาดว่าแปลก
มีการเรียกสอสอภักดิ์พลังประชารัฐทั้งหมดประชุมด่วน

วันนี้เรียกสอสอพลังประชารัฐทั้งหมดประชุมด่วน

แล้วก็คาดว่าจะกำชับให้สอสอนะพักเข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาตอนนี้
ถ้าในสภาของเราเนี่ยสอสอกำลังทำอะไรกันอยู่
พรบรายจ่ายงบประมาณปีหกหก
ซึ่งเราจะเห็นถ้าสมมุติวันนี้คุณมีโอกาสได้ไปดูช่องสิบเนี่ย

ก็จะดูว่างบประมาณของประเทศไทยเงินเงินภาษีของพวกเราเนี่ย

ฝ่ายค้านเขาจะบอกว่าตัดตรงไหนเพิ่มตรงไหนตัดทอนตรงไหน

ซึ่งเพื่อให้พรบเนี่ยผ่านการพิจารณาเพราะครั้งนี้
ถือเป็นการพิจารณาครั้งที่ห้าแล้วแล้วจะครบกำหนดกรอบเวลา
ผู้สื่อข่าวถามว่าท่านรองเพราะตอนนี้เป็นท่านรองอยู่ถ้าเกิด
อุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมาล่ะ กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
วันนี้พลเอกประวิทย์พร้อมที่จะรับหน้าที่นายกหรือเปล่า
เขาว่าอย่างงั้นนะฮะปรากฏว่าแน่นอน

มีการตอบคำถามแต่อย่างใดเลยแล้วก็พยายามเดินหลีกเลี่ยงสื่อมวลชน
โดยมีสีหน้าทั้งสองคนวันนี้นายกตู่ก็เรียบเฉย
หน้าตาเรียบเฉยสงบสงบเลยล่ะแล้วก็พลเอกประวิทย์เนี่ย
ตาก็สีหน้าเรียบเฉยเหมือนกันแต่วันนี้บิ๊กป้อมเดินเร็วกว่าผิดปกติ
นักข่าวบอกเนี้ยเดินเร็ว ฮะ จริงเหรอแม่ ทำไมถึงเดินเร็วล่ะ จริงเหรอ
แบบว่าเมื่อก่อนจะต้องมีคนประคองมีคนอ้าวไปดูหนองคายอย่างนี้

มีคนพูดบอกว่าเผื่อต้องวิ่ง เผื่อต้องวิ่งไปไหน อ๋อแม่ คุณปัด ออกกำลัง อันนี้ไม่ได้พูดเองอันนี้
เนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวฉันชอบชอบ เออ ออกกำลังไง

เหมือนตอนนี้เราจะเห็นพลเอกประวิทย์เดินเร็วขึ้น
เดินแบบไม่ต้องมีคนประคองมากขึ้นถูกต้องป่ะ

กว่าจะแบบว่าประคองเขาก็ตอนลงจากรถเนี่ย
แต่วันนี้เดินเร็วกว่าปกติเพื่อเข้าห้องประชุมทันทีเลย
ขณะเดียวกันระหว่างปฏิบัติหน้าที่แปดปีเนี่ยนะฮะ
เอกประยุทธ์เนี่ยมักจะมีท่าทีหรือวลีแปลก
กลายเป็นไวรัลทีมงานวันนี้เดี๋ยวเราจะกลับมาว่า
รวบรวมวลีแปดปีประยุทธ์

กลับมาต่อค่ะ

คือถ้าสมมุติเราคิดถึงนายกตู่

โอเคละที่เรารู้จักพลเอกประยุทธ์มาเนี่ย

ตั้งแต่หลังจากคุณยิ่งรักชินวัฒน์นะฮะ
คุณยิ่งรักถูกยึดอำนาจจากคอสช.

ที่เข้ามาทำหน้าที่แทนในตอนนั้น
หลายคนก็เฮ้ย นายกตู่เนี่ย
ตอนแรกคนปราบปลื้มว่านายกเป็นคน ตลก
จำได้ไหมเอ๊ะนายกเป็นคนตลกนะ
ลุงตู่น่ารักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ปรากฏว่าแนวคิดสุดบันเจิด

ปีที่พลเอกประยุทธ์มารับหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี
คือยี่สิบสี่สิงหาคม
ปรากฏกันยายนหนึ่งเดือนปุ๊บ
คนก็ถามว่าอุ้ยราคายางพาราเนี่ย

จะทำยังไงตอนนั้นคำตอบที่ได้จากนายกว่า
ไปขายที่ดาวอังคารสิ อืม นะ อ่า

ห้ามออกเดินเรือช่วงนั้นเป็นทุกอย่างอะทุกสิ่งอย่างค่ะ

กรกฎาคมนะครับ
ปรากฏ แปดกรกฎาคมปีห้าแปดเหมือนกัน

พระศุกร์เข้าพระเสาแทรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะฮะ

นายกก็เลยให้ไปปลูกหมามุ้ยสิ

อันนี้ได้ยินค่ะ คนยังจำกัน

แต่อันนี้ก็อย่าไปอย่าไปอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับแกบ้าง

ต่อให้เป็นนายกคนไหนมันแพงหมด

แต่บางทีต้องให้ความเป็นธรรมกับแกบ้างนะมะนาวแพงนายกก็เลยไปปลูกกินเองสิ
ตอนนั้นเราคุยอยู่บอกว่ามะนาวมันปลูกมันมันไม่ได้ปลูกง่าย
ถ้าสมมุติเราปลูกลูกมันไม่มาเวลาเราปลูกเองอย่างนี้
แต่ขนาดเดียวกันอีกหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างจะเซ็นสทีฟ
ตอนนั้นน้ำท่วม จำปีน้ำท่วมได้ไหมฮะ ปรากฏว่าเขาบอกปีนั้นน่ะ ค่ะ จ้ะ
เราชาวนาเนี่ยก็น้ำท่วมนาข้าว ปรากฏนายนายกบอกแม่น้ำท่วมเหรอ
ก็ให้ชาวนาเนี่ยไปเลี้ยงปลาสิ อืม อืม
เท่านั้นยังไม่พอปีหกสี่เราเจอพายุจำได้ไหม รู้สึก ตอนนั้นเนี่ย ค่ะช่วงนั้น โอ้พายุมาเยอะ โอ้โหอัน
รวบรวมนี้ทำไมมาดูเยอะเลยไหม เนาะตอนนั้นน่ะนายกรู้สึกถ้ามดดำจำไม่ผิด
ปรากฏนายกบอกเอาอย่างนี้เราช่วยกันสวดมนต์ นี่ปีหกสี่
แล้วก็ให้ปลูกบ้านสองชั้น ผักชี อ่าผักชีแพง
อันนี้เราจำกันได้อยู่แล้วเพราะมันเพิ่งเกิดมาเมื่อปลายปีที่หกสี่
ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้พื้นที่ทหารมันมีเยอะ
ก็ให้ทหารปลูกผักชีสิ อืม แต่ที่มันแพงตอนนั้นคือมันน้ำท่วม
ถูกต้องไหมล่ะ ค่ะ ตอนนั้นน้ำมันแพงสิบหกพฤศจิกายนเป็นช่วงราคาน้ำมันเนี่ย
กำลังจะขึ้น รถบรรทุกทุกคนบอกว่าอุ้ยถ้าไม่ตึงราคาดีเซล
ฉันเป็นคนที่ สมองฉันยังจำได้แม่นอยู่เนาะแองจี้เนาะ
ตอนนั้นเนี่ยรถบรรทุกทุกอย่างบอกโอเคต้องตรึงราคาน้ำมันนะ
ถ้าว่าถ้าไม่ตึงราคาเนี่ยไม่ไหวมันพังพินาศกันหมดเลย
ก็คือตอนนั้นก็เลยจะมีการประท้วงว่าช่วยตึงราคาน้ำมันดีเซลหน่อย ค่ะ
ก็เลยจะมีการบอกว่ารถบรรทุกเนี่ยจะหยุดวิ่ง
นายกบอกโอเคหยุดวิ่งให้ใช้รถทหารวิ่งแทนสิ อืม
สามธันวาคมปลายปีที่แล้วนะฮะปีหกสี่
ตอนนั้นเรื่องทางด่วนแพงจำได้ไหม
ก็บอกว่าเอางี้ให้คนรายได้น้อยเนี่ยวิ่งข้างล่างไป

โอ้โหรอบนั้น ทัวร์ลงตึมเลยค่ะรอบนั้นนี่ทัวร์แบบลง

ขนาดเดียวกันที่ผ่านมาหมูแพง
ที่จริงหมูแพงเนี่ยมันมีสัญญามาก่อนอยู่แล้ว
เพราะว่าฟาร์มหมูต่างเนี่ยเริ่มปิดกัน

แต่ปรากฏว่าทำไมไม่มีการสื่อสารกับประชาชนเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
แต่ฟาร์มหมูเขาบอกว่ายังไงเดี๋ยวมันก็ต้องแพง
เพราะมันจะอั้นอยู่ได้แป๊บเดียวเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าช่วงหนูแพงเนี่ย

แล้วเดี๋ยวเราไปเพาะพันธุ์ลูกหมูใหม่ เขาว่าอย่างนั้น อืม
ขณะเดียวกันนะฮะเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นทั้งประเทศเราเจอวิกฤตน้ำมันแพง

ใช้รถเท่าที่จำเป็น
นี่คนก็มารวบรวมเนอะไล่เป็นปีมาเลย
คนก็ไปรวบรวมกันเยอะเหมือนกัน นะฮะ
หรือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือ

ทำไมลงท้ายคำนี้ ฮะ
ใช่ไหมคะ ตอนนั้นมีเพลงมาเลยอะ
หรือแบบว่าคนที่เขาชอบไปแบบไปแซวนายกอย่างนี้
ตอนเวลาฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาเนี่ย
สมองนายกมีอยู่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์
ซึ่งวันหนึ่งท่านก็พูดผิดไปนั่นแหละว่า

ขายยางที่ดาวอังคารปลูกข้าวนะฮะ
ไม่ได้ให้ลองมาปลูกหมามุ้ยน้ำท่วมให้เลี้ยงปลา
อื้อหือ yes อื้อหือ yes yes thank you อื้อหืออื้อหือนี่ไง
ตอน นั้นคนเขาตื่นเต้นกันอืม
พอละ ไปละ นะฮะ โอเค

ก็จะมีเรื่องของการเตรียมรับมือ

คือเรื่องของสิบตำรวจโทยิง
กรศาสิหรือว่าเจ๊หมวยเนี่ยค่ะ
คือหลายคนเนี่ยมีตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะเขา

มาบรรจุตอนไหนอะไรยังไง
คือพันธบรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการเปิดเผยเรื่องของความคืบหน้ากรณี
ตำรวจสันติบาลหญิงชั้นประทวนทำร้ายหญิงทหาร
ทหารหญิงที่จังหวัดราชบุรี
ก็คือท่านบอกว่าประมาณต้นปี สองพันห้าร้อย
ผู้เสียหายกับผู้ต้องหาเขารู้จักกัน

บอกว่าต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีการทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย
เนื่องจากว่าทำงานไม่ถูกใจ
แล้วพอต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยมีการทำร้ายที่มากขึ้นนะคะ

จากพ่อแม่แล้วก็น้าสาว กับญาติ
แล้วก็ให้พาเข้าไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จากนั้นเนี่ยสอบปากคำผู้เสียหายและพยาน
กรองแยกผู้เสียหายตามความผิด

มีการทำการตรวจค้นบ้านผู้ต้องหาด้วย

ข้าราชการกระทำความผิดค้ามนุษย์
บังคับใช้คนในลักษณะคล้ายธาตุ
การทำร้ายร่างกายและจิตใจผู้อื่น
ส่วนผู้ต้องหาอยู่ในการควบคุม

โดยกองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่ง

แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ
เพื่อที่จะสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้ว
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ส่วนกรณีของตำรวจหญิงที่เข้ารับราชการ
ตอนอายุสามสิบเก้าปีเนี่ยค่ะ
พลตำรวจเอกกฤษณะท่านบอกบอกว่า
เข้ารับราชการตำรวจคือปลายปี สองพันห้าร้อย
โดยใช้วุฒิปวสอทางด้านเกี่ยวกับบัญชีนะคะ

ในส่วนของสำนักงานงบประมาณและการเงิน

เขามีการพิจารณาผู้มีคุณสมบัติตามวุฒิขาดแคลน
คือปกติเนี่ยค่ะคือจริงอายุต้องไม่เกินสามสิบห้าปี

คือท่านบอกว่ามันมีข้อยกเว้น
ตามกฎกตรกตรก็คือ
กฎสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ

ก็เลยสามารถที่จะดำเนินการได้

ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงอะค่ะ
ว่าการดำเนินการรับเข้ามา

โอเคทางกตรก็คือรับเข้ามาทำงาน

ทีนี้นักข่าวก็ถามต่อบอกว่า

คือมีอภิษฎเหนือคนอื่นหรือเปล่า
ท่านท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยค่ะ
ท่านบอกท่านยืนยันบอกว่า
อยู่ที่ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ซึ่งดำเนินการตามมาตรฐานเดียวกัน

ไม่มีอภิษฎเหนืออื่นใด

ท่านบอกเลยบอกว่าถ้าเป็นราชการ

คุณต้องรับโทษมากกว่าคนปกตินะคะ
อีกเท่านึงเท่ากับว่าคุณต้องรับสองเท่า

กรณีดังกล่าวเป็นเรื่องของการกระทำความผิดส่วนตัว
ท่านบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
ภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

คือตอนนี้ก็ต้องมีการไปสืบสวน

เพราะจริงคนตั้งคำถามในหลายข้อ

สงสัยตรงไหนก็เจอไปหมดว่าอย่างนี้
เขาก็ต้องไปตรวจตรวจตรวจทุกจุดที่

แต่ปรากฏว่ามีการนับตอนอายุสามสิบเก้าสี่สิบด้วยเหรออืม
บางทีอายุสามสิบเก้าสี่สิบเนี่ยไม่ต้องตำรวจหรอก
ทั่วไปอะแต่เขายังถือว่าเยอะแล้วอะ

คำว่าคุณสมบัติตามวุฒิขาดแคลน

ก็คือจริงพอเข้ามาตำรวจใช่ไหมคะ
แล้วก็กอรมนดึงตัวไป

เขาไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงดูไม่ได้ส่งเสียนะ

ค่อนข้างจะเสียงแข็งพอสมควร

คือผู้สื่อข่าวของไทยรัฐของเราเนี่ย

จากที่อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัย
เป็นบ้านของธนินคุณธนินอายุสี่สิบแปดปีเนี่ย
เขาร้องขอความช่วยเหลือนะฮะผ่านนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย

ช่วยแจ้งหมอปลามือปราบสัมภเวษีหน่อย
ให้มาช่วยนะมาทำการรักษาลูกสาวหน่อย
ลูกสาวเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปี
ญาติทุกคนลงความเห็นว่าลูกสาวน่าจะถูกคุณสัย
แล้วอยู่ดีจากเด็กดีเนี่ยกลายเป็นคนเสียสติไปได้ยังไง
โดยนายธนินก็เปิดเผยลูกสาวคนเล็กเนี่ย
ชื่อว่าสุชานุษย์หรือน้องมิว

และที่สำคัญเนี่ยน้องนิวเรียนคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพยาว
คือเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับหมอหนู
จนวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เพื่อนของลูกสาวเนี่ยได้โทรศัพท์มาหาตน

โดยเหมือนวีดีโอคอร์นะฮะให้ดู
ซึ่งเป็นภาพที่น้องนิวกำลังถูกเพื่อนสี่ห้าคน

เหมือนลักษณะมีอาการคลุ้มคลั่ง

พ่อช่วยหนูด้วย
ขอดูคลิปสักนิดหนึ่งฮะ มีฝั่งกันแล้วออกไป ออกไปเลย ออกไปเลย ออกไป ออกไปเลย ได้พ่อเขา

ของลูกสาวเนี่ยช่วยดูแลลูกเขาหน่อยนะแจ้งแล้วก็แจ้งกับเจ้าของหอพัก
ช่วยดูแลลูกเขาหน่อยนะจากนั้นนะเขาก็รีบกลับขับรถเนี่ย
ไปหาลูกเขาที่จังหวัดพยาวเมื่อไปถึงหอพัก เฮ้ยลูกที่เป็นเด็กเรียนหนังสืออะ
นึกออกป่ะ กลายเป็นแบบลูกมีอาการเหม่อลอยไม่พูดไม่จา
บางครั้งก็อารวาสบางครั้งก็สงบซึ่งผิดปกติเป็นอย่างมาก
โดยเพื่อนของลูกก็บอกช่วยพาลูกกลับไปรักษาหน่อยเถอะ
เพราะคาดว่าน่าจะโดนคุณสัยเพื่อนที่เรียนด้วยกันนะบอกอย่างนั้น
เมื่อหมอตรวจร่างกายโอเคล่ะเพราะเขาเรียนคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์
หมอก็ตรวจร่างกายเขาบอกเฮ้ยปกติดีนี่ ไม่ได้มีอะไรนี่
พาลูกกลับบ้านแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นตนเองพาลูกไปเนี่ยตอนนี้นะ
จากที่ลูกเรียนวิทยาศาสตร์การแพทย์ต้องพาลูกไปตามวัดวาต่าง
อาการก็ไม่ดีขึ้นจะไปหาหมอลูกก็บอกว่าจะไปวัด
คือจะพาไปหาหมอโรงพยาบาลลูกก็บอกไม่เอาจะไปวัด
ครั้งจะพาไปวัดก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยตอนกลางคืนก็ลูกก็ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
ลุกขึ้นมาทำท่าแปลกบางทีก็นั่งสวดมนต์พูดจาเสียงห้าวเป็นผู้ชาย
ญาติถามว่าอยากได้อะไรจะจัดให้ก็ไม่เรียกร้องสิ่งใด
รองให้เขียนหนังสือก็เขียนคำว่านาคาก็เขียนว่าคำเอ่อ
ว่าคำแก้วอันนี้คงเป็นละครแล้วนะครับเป็นคำแก้ว
ซึ่งตนไม่รู้ว่าคือใครเพราะฉะนั้นวันนี้หมอปลาอยู่ไหนนะฮะ
เขาต้องการให้หมอปลามาช่วยลูกสาวเขาสักนิดนึง แต่ถ้าเป็นอย่างนี้
คนที่ช่วยได้จริงคือใครรู้ไหมใครคะอุ๋มอิ๋มเนี่ยได้
หมอบีเนี่ยได้ อืม เหรอ จะได้นั่งรถไปกัน เออเขาไปเขียนคำแก้วเหรอแม่
ก็ดูละคร คำแก้วคือน้องแต้วไม่ใช่เหรอ ก็คือแต้วไง เขาเครียดอะไรเปล่าเนาะ
หรือว่า แต่ถามว่าตอนถามเรื่อง นาคาถ้านาคามาเข้าใจมันเป็นความเชื่อมันก็น่าจะมี
เรื่องเขาโครงมานี่ไงเขาได้เขียนว่าคำแก้วเห็นไหมแต่คำแก้วมันเป็นนางเอก
นางเอกละครไง น่ะแต่อย่าลืมว่านางเรียนวิทยาศาสตร์การแพทย์นะ อืม
เขาเครียดไปหรอแม่เรียน หรือเรียนเยอะไปหรือเปล่า จะเครียดอา
แต่ตอนนั้นไม่อยากทำกิจกรรมบางอย่าง และที่สำคัญเรียนเรียนปีสามแล้วนะ
ปีสามแล้วด้วย ไม่ใช่ปีหนึ่งปีสองปีสามแล้วนะ เครียดอะไรเนาะ
หายเร็วนะ เอาล่ะเนอะ ไม่ผัดต่อค่ะ มาไม่ผัดนะ
นี่จังหวัดอะไรนะคะพยาวเหรอคะ สุโขทัยเนาะ เออที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัย
อันนี้เดี๋ยวพาไปอยุธยา อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวชาวบ้านมากเลย อ่า
ถ้าจับไม่ได้นี่ชาวบ้านก็อาจจะเดือดร้อนได้นะคะก็อย่างนี้ค่ะ
ชาวบ้านในหมู่หนึ่งนะคะตำบลวัดตูมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาไปออกหาปลาในคลองขวดแล้วก็พบเห็นจราเข้ขนาดใหญ่
ใหญ่แค่ไหนยาวประมาณสองเมตรน่ะเนี่ยที่ เห็นในรูปเนี่ยนะคะ อืม
ในในที่เห็นในนี้นะคะ แต่สามคนถือผู้ชายสามคนเลยนะเออ
ลอยตัวอยู่ในคลองค่ะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
มาจับกลุ่มนะคะเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับชาวบ้านค่ะ
คุณวิทยาเขียวรอดในอำเภอจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่าอย่างนี้ค่ะ
วางแผนทั้งหมดเนี่ยก็คือเอาเรือออกไปสามลำเนาะ
ออกหาจระเข้ความยาวสองเมตรที่ว่านี้นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งเนี่ย
ก็ส่องไฟเพื่อค้นหาโดยรอบนะคะแล้วในขณะที่ปฏิบัติการเนี่ย
ก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยนะคะอย่าใช้เสียงนะ
เพื่อที่ป้องกันไม่ให้จระเข้เขาตกใจค่ะต่อมาก็รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่
กรมประมงจังหวัดนะคะบอกว่าสามารถจับตัวไว้ได้แล้วนะคะ
คุณสมพงษ์พึ่งชูค่ะเจ้าหน้าที่กรมประมงบอกอย่างนี้ค่ะ
ในช่วงค่ำเนี่ยมีชาวบ้านมามุงดูนะ
ก็เลยทำให้จราเข้เนี่ยเขาตกใจค่ะ
ก็เลยไม่ออกมาปรากฏตัวนะจนถึงช่วงดึกเนี่ย
ก็คงจะออกมาหาปลาหาอะไรแล้วล่ะหิวแล้วล่ะเนาะ
ก็เลยลอยตัวขึ้นมาก็ทำให้จับได้
สรุปแล้วนะคะที่เห็นสองเมตรเนี่ยวัดได้มันตรงๆเลยเนี่ยก็คือ
เมตรนะคะแล้วก็น้ำหนักตัวเก้าสิบกิโลกรัมนะคะ
จากนั้นก็มัดค่ะอย่างที่เห็นเนาะ
แขนมัดขาเขาไม่ให้เกิดอันตราย
แล้วก็เอาเขาไปส่งสถานที่เลี้ยงจระเข้ต่อไปนะคะ
มันหลุดได้อยู่แล้วเพราะว่าปกติมันเป็นบ่อ
แล้วถ้าสมมุติน้ำมันมาปุ๊บมันก็ทำให้บ่อสูงขึ้น
แต่ปัญหาคือจราเข้เลี้ยงอะมันจะไม่ดุเท่ากับเออจราเข้
แต่ถ้าตกใจอะถ้าตกใจเขาก็ สัญชาตญาณ แต่สัญชาตญาณมันก็งับอื

เพราะอย่าลืมว่าจราเข้เลี้ยงอะ มันหากินเองไม่เป็น
ไม่เป็น ใช่แต่คนโยนอาหารให้มันงับอยู่ดี
ดังนั้นพอเราออกมาเจอคนข้างนอกก็คือเขาก็อาจจะงับเป็นไปได้อันตรายเหมือนกัน
แม่วันที่คืนดีกรุงเทพอะช่วงน้ำท่วมจระเข้เต็มไปหมดเลยไม่เห็นหรอ

ไม่ต้องไปต่างจังหวัดหรอกกรุงเทพนี่
ใช่ลูกเล็กเด็กแดงเนอะบางทีอะ
พี่ผัดเคยไปแต่ก่อนไปทำรายการที่บราซิลเนอะ
มันเป็นไอ้แม่น้ำนั่นน่ะอเมซอนนะคะหมูป่า
มันจะกล้ามใหญ่มากเลยนะมันจะลงมากินน้ำมันจะเป็นตะลิ่งลงมาอย่างเงี้ยไม่รอด
จระเข้คือเขาจะไวมากทีนี้เขาบอกลูกหลานชาวบ้านเนี่ยชาวป่านะคะ
ล่อยลูกไม่ได้เลยนะหายหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าออกมาอย่างนี้บางทีเด็ก
อย่างนั้นเขาเป็นชาวป่าใช่ไหมเขาจะระวังอยู่แล้วแต่ถ้า
เกิดออกมาอย่างเงี้ยชาวบ้านไม่ไม่ค่อยได้เจอกับจระเข้ไงก็จะไม่ได้ระวังตัวเจอบางทีไม่รู้จะทำยังไงไงก็เลยถามว่าอุ้ยทำไมต้องจับกันใหญ่โตอย่างนี้มันต้องจับค่ะ
เพราะว่าอันนี้ชาวบ้านเดือด ร้อน ค่ะ ใช่ ฤดู น้ำหลากอย่างนี้แม่น้องต้อง มา
อะเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อพระพยอม
แม่พระเดี๋ยวนี้เพาะกายออกติ๊กต๊อก
แล้วหุ่นดีกว่าในแบบอีกพระจริง
ก็ดูกันใหญ่เลยโอ้ลืมไปว่านั่นคือพระ

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
มิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก ทุกคนถามหนึ่งเขามีคุณจาก ทางทวิตเตอร์บอกว่า
ฝากถามแม่มดดำให้หน่อยค่ะว่าแม่ใช้รองพื้นของอะไร
หน้าเป๊ะมากบอกบุญหน่อยค่ะแม่ถามหลายรอบ

แล้วคือเขา ถ้าลองพื้นมันก็ต้องไม่เห็นรูขุมขนดิ
กันแดดเหรอก็กันแดดอันหนึ่งแล้วก็แป้งจบเลย
นั้นเลย ก็ฉันมาก่อนเวลาสามนาทีเนาะ

ดำผิวดีนะดูมือดูมือเขาสิมือเขาก็ขาว
ดูมือมีแต่นี่ค่ะไม่ใช่ฝีดาดลิงนะคะชกมวย
อาทิตย์หน้าขอให้เจอน้องโคตะหน่อยหรือเจอบัวขาวไม่เลือก
แม่ต้องเจอบัวขาว แล้วคนนั้นน่ะ อยากเจออยากเจอ เออไหนๆแม่จะอยากรู้จักโปรโมเตอร์

เจอโคตายากเจอสามารถไหมล่ะ

เขาบอกหล่อแบบเป็นพระเอกเลยนะ

เขาเรียนแพทย์ จบแล้ว ว้าว

ลูกสาวกับลูกชายลูกลูกชาย
ในแนวเรียนชอบเรียน

ลูกชายคนโตเนี่ยอยู่อยู่กับแก

ไปเรียนเมืองนอกเมืองนามแต่คนกลางหล่อจริงใช่ไหม
คนเห็นไม่ถึงหนึ่งศูนย์จุดอะไรเปอร์เซ็นต์อะ

วันนี้เขาบอกว่าสมมุติเราจะทำมาหากินหรืออะไรอย่างนี้นะ

ที่บอกว่าคนที่พวกสตาร์ทอัพทั้งหลาย

ติ๊กต๊อกนี้เริ่มจากจ้างดาราเล่นนะ ใช่ แต่ตอนนี้เห็นก็เป็น อ่า
ดาราที่ขายของก็มาสมัครกันเยอะแล้วเพราะว่าใช่
จะต้องมาหาลู่ทางในการกระจายสินค้า ไม่ต้องอะไรยายนุ้ยสุจิราเห็นไหมล่ะแป๊บเดียวเต้นเต้น
ช่วงที่นุ้ยกลายเป็นแบบว่า คนดังใน ติ๊กต็อก แต่บางแต่บางทีก็ไม่สามารถ
คาดเดาได้ไหมแม่บางทีไหมคลิปที่แม่เจอกับเน็ตไอดอลคนดูเยอะมาก
อะไรน่ะ เออแต่พอบางอันอะคลิปที่เราตั้งใจทำให้คน
อย่าไปตั้งใจทำให้เราเห็น เออเขาบอกให้ธรรมชาติจะดู
ธรรมชาติ แต่บางทีอย่างพระโชว์ซิกแพคมันก็ธรรมชาติเกินไง ใช่เดี๋ยวนี้ อ๋อพี่มันใช่เหรอคะพี่
มันมีจริงจริงเอาง่ายง่ายเมื่อก่อนเนี่ยเนี่ย
เขา อุ้ย เขาขำๆไหมเธอ

ตลกป่ะโอ้เดี๋ยว เขาเป็นพระจริงหรือเปล่าอะพระจริงป่ะ
ไม่แต่ถ้ากุฏิ อาจจะลูกศิษย์อุ้ยแต่ก็พระแหละ
เขาน่าจะนะ ก็น่าจะพระ แต่ พระแหละพระแหละ
วอลเปเปอร์ก็เกินเหตุเนอะ ลูกศิษย์คนไหนถวาย
วอลเปเปอร์เป็นโดราเอมอนเนาะ ไม่แต่แต่สักที่หลังเนาะ สักคงจะสักมาก่อน
เรื่องศักดิ์มันไม่เป็นหรอกเรื่องศักดิ์พระก็ศักดิ์กันเยอะ
แต่เรื่องที่สำรวม แต่ตัวเองไม่ได้ตกใจนะ ใช่
เพราะบางอันน่ากลัวกว่านี้ เออบางอันเยอะกว่านี้อีก เหรอ อู้ กระเทยไปแต่งจีวร
กลายเป็นทุกวันนี้พระเล่นคือ โซเชียล มันเปลี่ยนเนอะ มันถึงโลกโลกมันถึงยุคนึงเหมือนเมื่อก่อนเรารู้สึกว่า คนต่างจังหวัดฉันเคยถามว่าอ้าว
เมื่อวันหนึ่งอะเราไม่เคยเข้าใจนะ
ว่าแบบทำไมพระเป็นอย่างนี้เพราะเราคนเราเราติดกับว่าเรา
กราบพระ เราไปกราบพระ ก็ถึงบอกเรากลับไปกราบพ่อ ค่ะ
แม่ดีกว่าไหม คำถามที่หนึ่งสองพระวันหนึ่งที่เรา
เคยสัมภาษณ์อะ อันนี้คือแบบว่าเราเห็นเขาสัมภาษณ์ มี
พระไปซื้อบริการทางเพศเนรอย่างเงี้ยคือเนร
ที่มาเรียนหนังสือคือพ่อแม่เขาบอกว่าโอเคเมื่อ
ก่อนถ้าสมมุติใช่ไหมแองจี้หล่อนเคยบวชไหม
สิคะสมัยเด็กถ้าคนภาคเหนือคนภาคอีสานอะ
เขาถึงจะมีวิทยาลัยสงฆ์เขาถึงจะมีที่เรียนหนังสือ
เกาจิตใจการส่งลูกไปบวชหมายถึงอะไรได้
บางคนเนี่ยอย่างที่พระคนนึงอย่าเรียกว่าเป็นพระเลยกระเท
คนหนึ่งที่เอาจีวอนมาใส่อะก็บอกโอ๊ยฉันไม่ได้เป็นพระ
ฉันมีอาชีพเป็นพระ อุ้ยตายแล้ว เพราะว่าเวลาฉันไปสวดศพ
ฉันก็ได้เงินฉันเดินเช้ามาฉันบินทบาทฉันก็ได้เงิน
คุณไปขายลูกชิ้นคุณต้องลงทุนซื้อใช่ไหมคุณไปบวชเป็นพระแหม่นั่งสวด
ถือบาทนิดหนึ่งคนในคุณก็ได้เงินแล้วอย่างน้อยเราใส่บาทกันก็ยี่สิบสามสิบบาท
แล้วถูกต้องไหมล่ะมีใครใส่บาทห้าบาทสิบคนเท่าไหร่สองร้อยอืม
ต่างจังหวัดยังไงก็ยี่สิบบาทคนกรุงเทพอะลองไปดูสิ
ใส่บาทพระทีห้าสิบร้อยหนึ่งนะ คือก็เลยมีคนใช้ช่องทางเนี้ย
มาทำเป็นแบบเป็นโจร ก็คือ ตัวเองไม่ได้เป็นพระ ช่องทาง หากิน
แต่เอาจีวอนมาใส่โกนหัวทุกอย่างแล้วก็ไปบิณฑบาต เพื่อจะไป ขอสตุ้งส ตังค์ ค่ะ แฝงเนาะ
จนคนเขาบอกว่าทุกวันนี้คนไม่อยากจะไหว้พระกันแล้วนึกออกป่ะมันก็เลยแบบว่า
แต่พระดีดีในโลกนี้ยังเหลือเยอะมากนะฮะใช่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ฉันขอคอนเฟิร์มว่ามีมีเยอะใช่มีเยอะจริงจริงค่ะพระที่แบบว่าบางคนอะ
เคยไปเห็นคนนึงโอ้โห มีเงินเป็นแบบว่าไปนั่งดูเขาอะโอ้โห
คนคนนี้เขามีเงินเป็นพันพันล้าน วันหนึ่งเขาไม่เอาเลย ทำไมเหรอ ฮะ
เขาก็หนีไปบวชอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ย อืมไปปฏิบัติคือเขาบอก
เขามีทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีคนที่แบบว่าที่ไปปฏิบัติจริงจริงอะ
ก็มีแต่วันนี้เราจะเห็นว่าเมื่อเมื่อออนไลน์มันใกล้ถึงตัวเรามากขึ้น
ออนไลน์มันมียี่สิบสี่ชั่วโมง เมื่อก่อนทีวีของเราหลังเที่ยงคืน ค่ะ
สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์
แต่วันนี้เมื่อออนไลน์เข้ามา
สื่อมันทุกวินาที

บางทีอะถ้าไม่ไปสวดศพไม่ไปสวดนู่น
พระก็มีเวลาว่างเยอะเหลือเกิน

วันนี้นะฮะพระที่เขาโพสต์ภาพออกกำลังกายลงในติ๊กต๊อกเนี่ย
เขาบอกพระพวกนี้ทำสวนทางกับพระพุทธเจ้าให้เพาะกายหรือเพาะธรรม
ถ้าเพาะบ่มอบรมธรรมก็จะงดงานไม่มีใครตำหนิติเตียน
แต่นี่ไปเพาะกายอย่างนี้ต้องเรียกว่าขาดสมณะสัญญาขาดความรู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไร
อะไรควรอะไรไม่ควรไปฟังพระพยอมสักนิดหนึ่งฮะ
ท่านขาดวิจารณญาณ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ควรเพาะกายหรือควรเพาะธรรม ร่างกายยังไงมันก็แค่ออกกำลังธรรมดา
สลัดแขนสลัดขาก็พอแล้วแต่ไอ้เต้นโยกย้ายแล้วก็ถอดจีวร
ถอดอังสะออกเนี่ย กำลังจะถอดสมณสัญญาออกจาก
ชีวิตสมณะ นั่นแหละเขาว่าอย่างนั้น อืม
เพราะฉะนั้นขอฝากไปถึงพระรุ่นน้องพระเนรรุ่นใหม่ใหม่
เขาบอกครั้งนึงเนี่ยหลวงพ่อท่านพุทธธาตุเนี่ย
ท่านเคยพูดเอาไว้ พอเทคโนโลยีมันมีมาก
ศิลธรรมก็จะเริ่มพังไปเพราะว่าเอามาใช้ในธรรมนองที่ไม่ถูกทาง
ถ้าใช้เทคโนโลยีเพื่อการเผยแพร่เป็นอุปกรณ์เป็นสื่อสารการเรียนนะฮะ
การสอนก็จะได้ประโยชน์ตอนนี้สรุปได้คำเดียวว่า
ท่านขาดวิจารณญาณการออกกำลังกายร่างกายแค่สลัดแข้งสลัดขา
เป็นพระเนี่ยก็พอแล้วค่ะแต่นี่โอ้โห
เต้นโยกอย่างกับศิลปินนายกย้ายถ่ายถอดจีวอร์ม
นะถอดอังสะนะมันไม่สมควรขอฝากไปถึงพระรุ่นน้อง
พระเนรรุ่นใหม่ๆอย่าถลำไปเพาะกายจนลืมเพาะบ่มอบรมธรรม
นั่นแหละ นะฮะ อืม นะ บางทีเราก็ต้อง ใช้ช่องทางให้มันถูกที่ถูกทาง
แล้วก็สิ่งที่มันควรจะเป็นคืออะไรนะคะ
ไปดูเรื่องของพรบลิขสิทธิ์ใหม่ค่ะ
ซึ่งในปกติเนี่ยจะต้องแบบว่าไม่ต้องผ่านกระบวนการทางศาล
ปกติต้องผ่านกระบวนการของศาลแต่อันนี้คือ
ทางช่องทางต่างคือสามารถที่จะถอดได้เลยทันทีนะคะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสินิตเลิศไกร
ก็มีการเปิดเผยเรื่องของพรบลิขสิทธิ์ใหม่
มีผลบังคับใช้วันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ก็ทำให้สามารถถอดงานละเมิดลิขสิทธิ์ออกจากแพลตฟอร์มออนไลน์ได้แบบทันทีเลย
รวมทั้งยังมีการขยายอายุความคุ้มครองภาพถ่าย

แล้วก็ต่อไปอีกนะคะอีกห้าสิบปีหลังจากเสียชีวิตด้วย
แล้วก็มีการเพิ่มบทลงโทษผู้ผลิต
ขายอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อละเมิดลิขสิทธิ์
เพื่อความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการ
โดยเป็นการปรับปรุงข้อกฎหมายให้มันสอดคล้องกับการค้ายุคดิจิทัล

แล้วก็ยกระดับความคุ้มครองงานลิขสิทธิ์ด้วย

สามารถที่จะถอดผลงานละเมิดลิขสิทธิ์ออกจากระบบได้ทันที
เมื่อได้รับการแจ้งจากเจ้าของลิขสิทธิ์
โดยไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการทางศาลเลยนะคะอันนี้
รวมทั้งกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ให้บริการผู้ผลิต
แล้วก็ผู้ขายอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย
จากนี้ยังมีมาตรการป้องกันปราบปรามการละเมิดลิขสิทธิ

กฎหมายฉบับนี้ยังขยายอายุไปอย่างที่บอกไป
คุ้มครอง ลิขสิทธิ์งานภาพถ่ายไปต่ออีก
เสียชีวิตไปแล้วอีกห้าสิบปีก็ยังคุ้มครองกันต่อไป
ดังนั้นก็คือให้ศิลปินผู้สร้างสรรค์ชาวไทยรวมไปถึงทายาทเนี่ยค่ะ
ก็จะได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้ไปเลย
มันก็สอดคล้องกับหลักสากลด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องของการรองรับการเข้าเป็นภาคีตกลงสนที่สัญญา
ว่าด้วยลิขสิทธิ์ขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก
ซึ่งประเทศไทยเนี่ยค่ะมีการยื่นเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คือของไทยจะเป็นสมาชิกลำดับที่หนึ่งร้อย
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไป ค่ะ
ดังนั้นใครไปละเมิดลิขสิทธิ์อะไรในโลกออนไลน์ตอนนี้ก็คือ
ถอดได้อย่างรวดเร็วเลย อืม อืม นะฮะ อ้าว ใช่เนาะก่อนปิดแบก
ปิดปิดแบบปิดเบรกนิดนึงนะคะไข้เลือดออกระบาดนะ
ตอนนี้นะคะภาคเหนือเนี่ยสามจังหวัดเลยนะ
ก็คือจังหวัดอะไรนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้น้องเขาบอกไม่ต้องอ่านแล้วก็เลยเก็บ
แม่ฮ่องสอนค่ะ ตากแล้วก็เชียงใหม่
อันนี้คือระวังเลยว่าสามจังหวัดนี้นะคะ
ส่วนที่ชัยนาทเนี่ยนะคะก็ระบาดเช่นกันนะ
คือตอนนี้ให้ระวังให้ดีเลยนะคะ

ตอนนี้เขามีนโยบายนะคะสามเก็บแล้วก็ป้องกันสามโรคนะคะ
ก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะไข้ซิก้าแล้วก็ชิคุนกุญย่าสามโรคนี้นะคะ
ก็ทำลายแหล่งเพาะ เจ้าไข่ยุงซะก็คือน้ำนั่นแหละค่ะตัวดี
ก็เก็บความเก็บอะไรแบบแองจี้บอกเนาะ
ที่บ้านก็แม่ก็เก็บคว่ำหมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะขยะ
ใช่ค่ะกลับมาค่ะฝนตกใช่รถเมย์ต้องเก็บ
แชมพูปิดผมขาว หลายคนก็ยังถามว่าพิงกี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
หลายคนวันนี้ก็มีการพูดถึงว่าพิงกี้จะได้รับประกันตัวไม่มีใครตอบได้
เพราะว่าหนึ่งชื่อพิงกี้เนี่ยอยู่ในบริษัท
คือ วันนั้นได้มีโอกาสคุยกับทนาย
เขาก็บอกว่าเนื่องจาก เออพี่ชายพิงกี้อะ
ชื่อเป็นแบบประธานอันดับสองเลยนะ
แม่ก็มีเส้นทางการเงินที่ชัดเจน
แล้วก็มีเส้นทางการเงินที่เข้าบัญชีพิงกี้ด้วย
เขาก็เลยถามว่าพิงกี้เนี่ยจะทำยังไงต่อไป
อย่างแรกเลยละครพี่ชอตเนี่ยถ่ายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ไม่รู้ว่าจะต้องปรับบทหรืออาจจะต้องมีการปรับยังไง

ร็จแล้วอะ ถ้าเกิดวิธีการแก้ปัญหาก็คือก็ต้องเปลี่ยนบทปรับบทข้างใน
ใช่ไหม ใช่มันก็มันก็ไม่ได้มีครั้งแรกแม่อย่างกรณีที่ผ่านมาเขาก็ปรับบทก็
สุดท้ายก็หายไปหรือแบบรถชนหรือแบบอะไรไปอะไรอย่างนี้
แต่สมัยก่อนมันง่ายไงเขียนให้เขียนให้แบบ
มีเหตุให้หายไงแต่นี่น้องเขาไม่รู้ถ่ายไว้ในจุดที่มันปรับได้หรือเปล่า
ก็นั้นเขาถ่ายเสร็จแล้วที่เปลี่ยนตัวแทนคุณตั๊กบงกฎอันนั้นถ่ายเสร็จแล้ว อืม
แต่ละคนก็เป็นกังวลว่าเอ๊ะจะยังไงต่อใครมันจะเอามาเล่นอะไรอย่างนี้
แต่ก็หลายเรื่องหลายเรื่องเหมือนกันนะแม่ที่เรารับไว้อะ ใช่กี้มีหลายเรื่อง
ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยคือหลายคนก็งงว่า พิงกี้แต่เขาบอกว่าถ้าสมมติเอาจริงการประกันตัวคงจะยาก
ใช่ไหม คงจะยากเหมือนกันแต่ก็ต้องดูว่ามันจะเป็นสองกรณีว่า พิง ช่อกง ประชาชน ยากเลยค่ะ
รับรู้ด้วยหรือเปล่าหรือเป็นแค่แม่กับพี่ชายอืมนึกออกป่ะ
หลังจากนี้ปุ๊บตอนนั้นที่มีประเด็นดราม่าว่า
ทำไมนางไม่ถูกตัดผมเดี๋ยวก็ถ้าสมมติครบวันกำหนด
คือตอนนี้เป็นการฝากขัง เป็นการฝากขังปุ๊บ
จะต้องอยู่ในห้องกักโรคเนี่ยห้าวัน
กี้เข้าไปตั้งแต่วันศุกร์ถูกต้องไหมครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้ครบห้าวันแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวรอตรวจผลโควิดปุ๊บก็จะถูกแยกย้ายไปที่ห้องกันชน
ห้องกันชนเนี่ยกักโรคอีกเจ็ดวัน นะครับ
ก็จะมีการอัปเดตชีวิตพิงกี้กับคุณแม่เนี่ย
เขาบอกทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้มีการขออะไรเพิ่มเติมจากกรมราชธรรม
แล้วก็ถามว่าเครียดไหมคือทั้งคู่ก็คืออาจจะมีแม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้เครียดอะไรแต่ก็เครียดเป็นปกตินั่นแหละ
โดยระหว่างวันพิงกี้ก็มีการพูดคุยกับแม่และคนอื่นในห้องกักโรค
ส่วนใหญ่ทั้งพิงกี้แล้วก็แม่จะปฏิบัติกิจวัตรประจำวันเนี่ยแหละ
คือตื่นตีห้าครึ่ง กินอาหารออกกำลังกายชมรายการโทรทัศน์ของทางกรมราชทัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งวันนี้นางก็ร้องขอเหมือนกันเขาบอกว่า
นางจะขอให้ทนายเข้าไปคุยนางก็แอบร้องไห้
วันนี้ที่ข่าว เขาออก มานะ คนก็ติดตามว่านางก็แบบว่าร้องไห้ เครียดแหละอืม
เขาต้องร้องอยู่แล้วล่ะเพราะตัวนางเองก็ไม่ได้ตั้งใจ
ที่จะแบบว่าโอ้โหจะต้องเข้าไปอยู่ในคุก
เพราะวันที่เขาเชิญไปปุ๊บเหมือนแบบเขาบอกอะไปไปเหมือนเหมือนสารเรียก
ทุกคนมีทนายไปหมดเลยนะ แล้วก็อยู่ดีปุ๊บอะเริ่มใหม่

ไปดูเรื่องของคุณปางกัญญารันกับคุณโต้งทูพีค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยคุณปางออกมาพูดแบบชัดเจนนะคะ
อันนี้ด้วยตัวเขาเองเลยก็คือตำนานรักสิบปีระหว่างคุณปางกับคุณโต้ง
ฉากลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปฟังคุณปางพูดว่าเป็นยังไงค่ะ
ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกัน
จริงเป็นการพูดคุยตัดสินใจกันเมื่อประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ สาเหตุมันเกิด
คือ พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะ มันมี ดีเทลค่อนข้างเยอะ
มีรายละเอียดมีอะไรหลายอย่างให้พวกเราต้องหันหน้ามาคุยกัน
ทบทวนในจุดประสงค์อะไรหลายอย่าง
มากเลยค่ะจริงหนูเองก็ยอมรับค่ะ
หนูก็เพิ่งรู้ว่าการพัฒนาจากคนที่เป็นแฟนกันไปสู่คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัว
มันมีดีเทลค่อนข้างเยอะหนูเองกับโต้งก็ได้เรียนรู้กันมาเรื่อยอยู่แล้ว
แต่ว่ามันก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่พวกเราเองก็ยอมรับค่ะ
ว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่พวกเราจะต้องมานั่งคุยกันใหม่
อืมคุณตาเขาบอกเนาะชัดเจน
คือเขาบอกว่าเขาพยายามอย่างที่สุดแล้ว
ช่วงเวลาสิบปีที่ผ่านมาโมเมนต์ทุกอย่างเกิดขึ้นจะเก็บไว้อย่างดีค่ะ
เป็นการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายอย่างดีนะคะ
ลดสถานะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันยืนยันว่าไม่มีมือที่สาม
ขอให้ทุกคนเชื่อใจเพราะว่าคุณโต้งกับคุณปรางเขาบอกว่า
เขาใช้เวลาตัดสินใจเรื่องนี้มาอย่างละเอียดทีถ้วนแล้ว

แต่ยังมีการติดต่อแล้วก็พูดคุยเป็นห่วงซึ่งกันและกัน
เพราะว่าปัจจุบันตัดสินใจเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
หลังจากนี้ขอเวลารักษากายเพราะว่าคุณปางเขาป่วยโรคภูมิแพ้
เขาบอกด้วยนะคะแล้วก็ใจ รักตัวเองได้ก่อน
ถึงพร้อมมีรักครั้งใหม่ขอบคุณทุกกำลังใจ
และขอโทษที่ทำให้ใครเสียใจกับเรื่องนี้ขอให้ทุกคน
กดดันนะคะน้องบอกอยากขอกำลังใจให้ทั้งตัวเขาเองและคุณโต้ง อยากให้เรื่องนี้จบแบบสวยงาม เพราะจริงๆการถามคำถามแบบนี้แล้วเขาต้องมาตอบคำถามอะ อืม มันอึด
เวลาตอบ ใช่เพราะว่าเวลาเราต้องมาตอบคำถามอะไรที่เป็นเรื่องแบบนี้ ต้องเรียงคำพูดดีๆนะ
มันก็ลำบากใจอยู่แล้ว อืมนะคะ
เราเคารพการตัดสินใจของน้องอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
เราเบรกกันสักครู่ไหมฮะเอาอีกข่าวหนึ่งดีกว่า
คุณพี่เชิญ
คุณผู้ชมคะข่าวนี้ขอพูดถึงคุณรถเมย์หน่อย
ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณผู้ชมเห็นเขาหรือเปล่านะคะ
เขาเป็นคนท้องที่ทุกคนชื่นชมมากว่าเขาสวย
อยู่ตรงนี้เหรอ คะ ห้าเดือนแล้วใช่ไหมคะ นั่งอยู่ตรง นี้ค่ะคุณแม่ค่ะ ยังอยู่ ใช่ค่ะ

แต่รถเมย์รู้ไหมว่ารถเมย์เนี่ยเป็นคนท้อง
ตอนนี้ที่สวยมากเนี่ยในข่าวเขาบอกเลยว่า
ทั้งคนในวงการแล้วก็แฟนแฟนคลับเนี่ยบอกรถเมย์
เป็นท้องที่สดใสมากนะคะนี่ดู

มาร์คท้องหน่อยกลัวว่าเริ่มท้องแตกอะไรอย่างนี้
ก็เลยต้องแบบว่าบำรุงบำรุงนิดนึง
ตอนนี้ไม่แตกหรอกมันจะไปแตกช่วงเจ็ด
ถึงเวลานั้นก็คือต้อง เช้ากลางวัน ต้องมาต้องดูแลค่ะ

แล้วแม่มดอยากมีลูกบ้างไหม ไม่มีอะ

มีผู้ชายคนนึงเขาฝากมาบอกพี่ ใช่

ไม่รู้อะ เป็นคนที่พี่ชื่นชอบ

ไปดิวเหรอ เขาชอบไอมากเลยเออ

น้องบอกนะ นัดอย่างนี้เลยเหรอ มามามา

อยากบอกไปถึงแม่ ผมว่าของที่ฝากก็ได้ยังครับพี่มด
อะไร อะไร ฝากอะไร ฝากอะไร

ก็ตีท้าย ตีท้ายครัว ตีท้ายครัวได้อยู่ เนาะ ตีท้ายครัวคุณแม่ไปสิ ตีท้ายครัวเรา เออ เขาฉลามงับงับใส่แม่นะ น้องไอซ์ไม่เมื่อก่อนแบบ

แล้วแบบเป็นเด็กที่แบบว่าเฮ้ยมันเลี้ยงหมา
ขาวตัวสีดำตัวเป็นหมาปอมอะไรอย่างเงี้แล้วแบบ
นั่งดูอะ จริงแล้วแบบอยู่จะเป็นพระเอกไปแล้ว แต่เราเคยเราเคยขโมยของคุณย่าไป
ซื้อหมามาให้ผู้ชายใช่ไหม เออน่ารักดี

บอกฉันมีตุมตามไปกันหมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง

ไหมเอาจริงขอให้จริงเถอะเขาบอกอย่างนี้ ดูยิ้มสิ ดูยิ้มดูยิ้ม
ยเจอตัวจริงเนาะตัวจริงสูงเหรอ

เจอจากสามแซ่บไงเขาก็เลยแบบอาจจะคิดว่า
หวานนิดนึงอย่างนี้กระชุ่มกระชวยหัวใจ

ขอบคุณคุณผัดไทยด้วยนะ ตกลงตกลงพี่หนุ่มไม่ได้โดนอุ้มใช่ไหม ไม่โดน คนอย่างนั้นตายยากไม่มีใครทำอะไรนางหรอก